ต้องบอกว่าความเมาเป็นเหตุจริงผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

จอดรถในปั๊มเนี่ยตั้งใจว่าจะหลับ
แต่สิ่งที่เขาทำต่อมาคือเนี่ยคุณผู้ชมต้องเบลอแบบนี้เพราะว่าแก้ผ้าล่อนจ้อนไม่
เหลืออะไรเลยนะคะคุณคิดดูนะเด็กปั๊มแตกตื่นชาวบ้านที่ไปใช้บริการในปั๊มน้ำมันจะเดินทางเข้าไปใช้บริการห้องน้ำก็แตกตื่นนะคะสุดท้ายค่ะเด็กปั๊มต้องโทรแจ้งตำรวจนะ
พอตำรวจมาถึงเข้าไปพูดคุยบอกให้ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อผ้า
พอใส่เสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็ซักถามด้วยความสงสัย
ชายคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ
บอกว่าเป็นคนจังหวัดน้องบัวลำพูแต่มาทำงานย่านไนท์บาซ่าที่เชียงใหม่
พักอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละก่อนหน้านี้ไปดื่มเหล้าเมาอย่างหนัก
จากนั้นก็ขับรถกระบะมาจอดที่ปั๊มน้ำมัน
จังหวะแรกที่ตำรวจมาคือเขาบอกว่าศีรษะของเขาเนี่ย
เขาหลับแล้วก็ไปโดนแตรพอโดนแตรปุ๊บเสียงมันดัง
ชาวบ้านแจ้งตำรวจอันนี้รอบแรกนะตำรวจมาถึงก็ตักเตือนไปแล้ว
แล้วนอนสักพักหนึ่งกะว่าจะหายเมาแล้วค่อยขับรถต่อ
แต่อยู่ดีชายคนนี้ค่ะกลับมาก่อเหตุ
แก้ผ้าคุณแก้ทั้งบนและแก้ล่างด้วยนะ
คือครั้งนี้เปลือยกายล่อนจ้อนเดินโชว์
เดินโชว์อวัยวะเพศจนกระทั่ง
ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวเด็กปั๊มทนไม่ไหว

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนนี้กันหน่อยค่ะ

สุดท้ายตำรวจนำตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักสารพีนะคะ

อย่างน้อยเนี่ยก็คือเรื่องของความก่อ
ความเดือดร้อนรำคาญนะคะเมาไม่หลับ เมาไม่ขับจอดหลับดีกว่า
เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าคุณแก้ผ้าแบบนี้ไม่ถูกนะ
เมาก็อย่าแก้ผ้าด้วยอาจารย์นะครับ